อีกหนึ่งสาวที่เจอเกลียนคีย์บอร์ดเล่นงานหนักเหมือนกัน

เธอบอกว่านะคะเธอเจอคนไม่หวังดีมาคุกคามตลอดสี่ปี
ที่ผ่านมาก็ปล่อยผ่านมาเลยไปไม่อยากเป็นข่าว
แต่ครั้งล่าสุดบีบอกว่าไม่ทนสุดจะทนแล้ว
เพราะว่าชาวเน็ตรายนี้นะคะถึงกับเอาที่อยู่คอนโด

ทราบมาว่านะคะเขาเปลี่ยนแอคเคาน์

บอกเลยบอกว่ามีคนประสาทบางคนคลั่งรักบีหรือแค่ต้องการเอาชนะหรือ
เปล่าไม่รู้เอาที่อยู่เลขบัตรประชาชนมาเผยแพร่ในที่สาธารณะ
ถือว่าเป็นการล่วงละเมิด มันผิดกฎหมายนะ
แล้วยังทำให้เธอตกเป็นเป้าตกอยู่ในอันตราย
ขอให้คุณตำรวจตามจับมาดำเนินคดีให้ได้
อยากดังนักใช่ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดัง
ไปรับตัวถึงบ้านเลยนะคะแล้วก็โพสต์รูปกุญแจมือด้วย

ซึ่งคุณบีน้ำทิพย์บอกนะคะว่านี่คือการแจ้งความครั้งที่สามแล้วนะคะ
รูปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือการไปแจ้งความครั้งล่าสุดค่ะ
ครั้งที่สามนี่แหละซึ่งเธอก็ต้องบอกว่านะคะเธอบอกเอาไว้เลยว่า
ฝากความหวังให้คุณตำรวจนะคะให้ช่วยจับโจรโรคจิตนี้ด้วย
ให้มาลงโทษให้ได้นะคะจะได้เป็นเคสตัวอย่าง
ไม่ได้ไปละลานคนอื่นในโลกโซเชียลอีกต่อไป
คุณจะไปคอมเมนต์แบบว่าโมโหที่บ้านมาแล้วไปลงใส่ดารา
ไม่ใช่นะไม่ได้นะถูกต้องจะไปคอมมงคอมเมนต์อะไร
เช็คเงินในบัญชีด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ปอทเขาตามได้ตามเจอ
และระวังนะคะจะถูกจับกลุ่มตัวถ้าไม่มีเงินประกันตัวนะคะ

ได้นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยอันนี้เตือนแล้วนะจ๊ะ